สนุกจริงๆเลยอะล่องแพกันชุ่มฉ่ำอย่างนี้ก็ต้องมาทักทายกันหน่อยค่ะ
รุนสวัสดิ์ค่ะที่สามารถรายงานสภาพอากาศให้ทราบในรู้ก่อนร้อนหนาวกันแล้ว
แม่ล่องแพรในช่วงหน้าฝนนี่มันช่างตื่นเต้นจริงเลยนะคะ
แต่ก็ต้องย้ำเตือนนะถ้าใครจะออกมาท่องเที่ยวในช่วงหน้าฝนแบบนี้
เช็คสภาพอากาศกันหน่อยเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยฝนยังคงเยอะเหมือนเดิมนะคะ
ช่วงนี้จะมีร่องฝนพาดผ่านตอนบนของประเทศไทย
เหนืออีสานและภาคกลางตอนบนนะคะ
ขณะเดียวกันภาคใต้ค่ะจะมีลมฝนประจำฤดู
ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นี่แหละมีกำลังมากขึ้น
จึงส่งผลทำให้ภาคใต้ทั้งฝั่งอันดามันและฝั่งอ่าวไทย
รวมถึงทางภาคตะวันออกเนี่ยมีคลื่นลมแรงฝนตกนะคะ
บางพื้นที่อาจจะน้ำท่วมฉับพลันด้วยเช่นเดียวกัน
ดังนั้นเตรียมพร้อมรับมือกันให้ดีนะคะไม่ว่าใครจะออกไปท่องเที่ยว
ทำการเกษตรหรือออกเรือทำประมง
คลื่นฝั่งอันดามันเนี่ยจะสูง สองถึงสาม
เพราะฉะนั้นแนะนำไว้ตรงนี้เลยนะคะว่าอย่าเพิ่งออกเรือในช่วงนี้ดีกว่าค่ะ
ส่วนใครจะวางแผนในการใช้ชีวิตในช่วงนี้ถึง ยี่สิบหก กรกฎาคมอย่างไร

ภาคเหนือและภาคอีสานสภาพอากาศใกล้เคียงกันนะคะ
จะมีฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่
ตกหนักบางแห่งมีลมพัดแรง
พื้นที่รุ่มใกล้ทางน้ำไหลผ่านและที่ลาดเชิงเขา
ต้องระมัดระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโครนถล่มกันด้วยค่ะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าขนองมากหน่อยนะคะร้อยละหกสิบ
ของพื้นที่จะตกหนักบางแห่งค่ะ
โดยเฉพาะบริเวณที่ลาดหรือว่าที่ที่มีต้นไม้เยอะ
ส่วนพื้นที่ริมทะเลจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร
แม้ว่าเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้
พื้นที่รุ่มน้ำท่วมซ้ำซากต้องระมัดระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลัน
ให้รีบเก็บของขึ้นสู่ที่สูงด้วยนะคะ
ส่วนภาคใต้จะมีฝนทั้งสองฝั่งโอกาสเกิดฝนร้อยละสี่สิบถึงแปดสิบของพื้นที่
เน้นตกหนักทางภาคใต้ฝั่งอันดามัน
จุดที่มีฝนคลื่นจะสูงมากกว่าสามเมตรค่ะ
เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้
พื้นที่ริมทะเลควรระมัดระวังอันตรายจากคลื่นสูงซัดฝั่งด้วย
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะจะมีฝนฟ้าขนองมากหน่อย
หกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่เตรียมร่มกันเอาไว้ด้วยนะคะ
และบางพื้นที่อาจจะมีฝนตกหนัก
ระมัดระวังปัญหาน้ำท่วมรอการระบายกันด้วยค่ะ
ส่วนใครนะคะที่อยู่ในพื้นที่ป่า
หรือว่าอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่เป็นแม่น้ำรวมถึง
ใครที่ออกไปท่องเที่ยวระมัดระวังกันให้ดีนะคะ
บางทีจะมีน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
ถ้าเห็นว่าน้ำเนี่ยนะคะเปลี่ยนสีเป็นสีแดง
หรือได้ยินเสียงดังกล้องเหมือนมีเสียงระเบิดจากที่ไกล
ระมัดระวังเอาไว้เลยค่ะรีบขึ้นฝั่งทันทีนะคะ
แต่ตอนนี้ดิฉันดูสถานการณ์แล้วปลอดภัย
ลงมาแช่น้ำเล่นให้สบายใจกันหน่อย
ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในรู้ก่อนร้อนหนาวพรุ่งนี้